เอาล่ะเดี๋ยวผมจะขออนุญาตจูงมือคุณผู้ชมลงใต้กันไป

ก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยวฮาลานสูตรเด็ดและที่สำคัญราคาถูกมาก สิบห้า บาทต่อชาม
ที่นี่เลยครับลงไปที่กระบี่ กระบี่
ร้านนี้ร้านนี้ร้านไหนหัวก๋วยเตี๋ยวเนี่ย
ในหัว ตั้งอยู่ที่ตำบลอ่าวนางอำเภอเมืองจังหวัดกระบีครับ
ชื่อร้านก๋วยเตี๋ยวนายหัวก๋วยเตี๋ยวเรือ
เป็นร้านเด็ดร้านดังขวัญใจชาวกระบี่ไปแล้วตอนนี้
โอ้โหเพราะว่าอะไรรู้ไหมน้ำซุปมันกลมกล่อมแล้วนี่อย่างที่บอกเห็นตามป้ายเลย
บาททุกชามครับจัดไปเลยสุดยอดจริง
แล้วเขามีทีเด็ดตรงที่เป็นก๋วยเตี๋ยวฮาลานนะครับ
ก็ทั้งชาวไทยพุทธแล้วก็เป็นชาวไทยมุสลิม
หรือว่าเป็นนักท่องเที่ยวที่เป็นชาวมุสลิมเนี่ยนะครับ
ก็มาทานกันได้ มาทานได้ตลอดทั้งวันครับมากันแบบไม่ขาดสายเลย ค่ะ
ร้านนี้นะครับเจ้าของก็คือนายอัศรีโสพีหนุ่มชาวกระบี่
เขาเล่าว่าตนเองเปิดร้านมานานกว่าสามปีแล้ว
ก่อนจะมาเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวเรือเนี่ยเขาเรียนจบด้านรัฐประสานศาสตร์มานะ
เรียนจบก็อยากจะทำงานที่แบบว่าตัวเองนั้นเป็นเจ้าของกิจการ
ก็เลยคิดค้นสูตรทำก๋วยเตี๋ยวเรือฮาลานมานะครับ
ก๋วยเตี๋ยวเรือของพี่เขามีความแตกต่างจากก๋วยเตี๋ยวเรือทั่วไป
เนื่องจากเขาห้ามใส่เลือดทางเจ้าของร้านก็เลย
อะงั้นใส่เลือดโต๊ะข้างๆเอาละกัน
ไม่ได้ปะโถจะเป็นได้ยังไงเล่า
โต๊ะเลือดข้างไม่ได้ไม่ถูกไม่ได้ไปมีเรื่องกับใคร
แต่ว่าจะให้ใส่เลือดลงไปเนี่ยมันใส่ไม่ได้ไง
เพราะฉะนั้นเขาเลยหาสูตรเด็ดเคล็ดลับทำยังไง

ใกล้เคียงกับการใส่เลือดลงไปมากที่สุด
แล้วก็สูตรเด็ดของเขาสุดท้ายก็คิดค้นขึ้นมาได้นะครับ
แล้วโอ้โหวัตถุดิบที่ใส่ลงไปน้องใบตองรู้ไหม
แต่ละอย่างเขาคัดสรรมาเป็นอย่างดี
เป็นก๋วยเตี๋ยวที่เป็นอาหารทะเลก็มี
เพราะว่าติดกับทะเลอยู่แล้วที่จังหวัดกระบี่
แล้วขายในราคาที่ถูกแสนถูก
สิบห้าบาทเท่านั้นเองสิบห้าบาทเหรอคะ
ก็ถือว่าเหมาะมากกับช่วงเศรษฐกิจแบบนี้นะครับ
ใครที่อยากไปลองลิ้มชิมรสก๋วยเตี๋ยวเรือฮาลานรสเด็ดแบบ
สบายกระเป๋าแบบนี้ไปเลยครับที่ร้านในหัวก๋วยเตี๋ยวเรือ
ตั้งอยู่ที่ตำบลอ่าวนางอำเภอเมืองจังหวัดกระบี
แต่ถ้าไปไม่ถูกหมายเลขโทรศัพท์ขึ้นให้แล้วนะครับ
หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด สี่ ห้า สาม สาม แปด สาม ศูนย์ ห้า นะจ๊ะ เข้า